สำหรับหนุ่มหน้าหวานอย่างเจมส์จิรายุนะคะคุณผู้ชม
สังเกตไหมว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นผลงานละคร

หลายคนเลยคิดว่าเอ๊ะจะหมดยุคความนิยมของเจมส์จิแล้วหรือเปล่าจ๊ะ
ฉันว่ายังไม่หมดหรอกมีซุ่มอะไรแน่เลยใช่ไหมพลอย
ถูกต้องแล้วค่ะอยากให้ทุกคนหยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
เพราะว่านุ่มเจมส์จิรายุเนี่ยถึงแม้ว่าช่วงนี้
ไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาทางหน้าจอโทรทัศน์เท่าเมื่อก่อน
หรือว่าไม่มีงานโฆษณาพรีเซนเตอร์เข้ามาเลย
หลายคนคิดว่ากระแสความนิยมอาจจะลดลงไป
แต่เจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าไม่จริงอย่างแน่นอน
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการถ่ายละครพร้อมกันหลายเรื่อง
ซึ่งเวลาส่วนใหญ่ก็ตรงกับงานที่ติดต่อเข้ามา
เลยทำให้ต้องปฏิเสธไปโดยปริยาย
ทั้งนี้พระเอกหน้าหวานก็ยังยืนยันอีกด้วยนะคะว่าไม่หวั่น
หากใครจะมองว่าเรตติ้งของตัวเองลดลง
จากยังคงมีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นเหมือนเดิม
รวมถึงแฟนคลับแดนประดิบก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยนะคุณ

ปีนี้ก็มีเพิ่มมาเหมือนกันครับ
แต่ว่าแล้วก็มีพรีเซนเตอร์ที่ยังคงต่อสัญญากันอยู่ครับผม
คนก็อาจจะบอกว่าหายไปจากหน้าจอทีวีหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวพอตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำละครอยู่
ถ้าเกิดว่าถ่ายทำละครเสร็จเนี่ยก็น่าจะมีผลงาน
แล้วก็อาจจะคนก็อาจจะเห็นได้มากขึ้น
ผมก็อยากจะทำงานไปเรื่อยแหละครับ
แต่ว่าคือก็ต้องมีเวลาในการทำ
เพราะว่าละครเรื่องหนึ่งก็ค่อนข้างถ่ายทำยากอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ต้องใช้เวลาก็ คงไม่ได้ซีเรียส

แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มีงานที่ญี่ปุ่นด้วย
ผมก็อยู่ในเมืองไทยเป็นหลักอยู่แล้วครับผม
ที่ญี่ปุ่นก็ถือว่าไปหาประสบการณ์ อีกที่หนึ่งครับ นี่ไงก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกัน
ปลาดิบด้วยนะหนุ่มเจมส์จิรายุใครบอกหายหน้าหายตาไปอาจจะไปโกอินเตอร์ก็ได้เนาะ
ษาญี่ปุ่นใช่ไหมซึ่งคุณร้องเป็น โอ๊ยอย่ามาฆ่ากันกลางราย
การแบบนี้แค่เพลงภาษาไทยก็ยังร้องไม่ได้แล้ว
ก็ไปติดตามกันเองแล้วกันผลงานของหนุ่มเจมส์นะ